สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับภาพสถานการณ์
พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตลอดวันหยุดนี้นะครับ
ระวังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่
ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างเป็นต้นไปนะครับ
แม้ว่าตอนนี้ครับพายุไคตั๊กจะได้เคลื่อนผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยครับที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วน
สร้างความแปรปวนให้กับสภาพอากาศเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นพายุที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
พายุลูกนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญเลยทีเดียว
ในเรื่องของสถานการณ์ฝนรวมไปถึงสถานการณ์ลมหนาวด้วยนะครับ
คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะมีการเคลื่อนตัวไปบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
แล้วก็ไปสลายตัวแถวบริเวณทางตอนกลางของประเทศเวียดนาม

ก็จะมีการเหนียวนำเอาลมหนาวอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
ปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้ง

แต่ว่ามาครั้งนี้อาจจะไม่รุนแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ

นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
มีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกของภาคเหนือเนี่ยนะครับ

เพราะว่าจะเหนียวนำทำให้ความชื้นลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับ
ช่วงแรกก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าวสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบหกหลังจากนั้นครับ
จะมีฝนฟ้าขนองตกลงมาและถ้าหาก
อาจจะมีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะครับก็ต้องระวังหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงครับ
นี่คือการคาดการณ์เรื่องของลมหนาวสีฟ้านะครับรวมไปถึงฝน
สังเกตว่าตอนนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ก็จะเริ่มมีการแผ่ขึ้นมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการอ่อนกำลังของบริเวณความกดอากาศสูงในระยะนี้
คำนวณต่อไปนะครับจะพบว่าลักษณะของฝนนั้นค่อนข้างที่จะหนาตามากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนหนึ่งกลุ่มนะครับ
เลื่อนตัวมาจากฟิลิปปินส์มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณเมืองไทยของเรา
ช่วง๒๖ก็จะเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทย

บริเวณดังกล่าวก็อาจจะมีอากาศชื้นเกิดขึ้น

หลังจากนั้นยี่สิบเจ็ดจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
หลังจากนั้นคำนวณไปก็จะไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือครับ
หลังจากฝนกลุ่มนี้หมดไปอากาศจะเย็นลง
ส่วนภาคใต้ครับก็ต้องระวังฝนอย่างต่อเนื่อง

ช่วงสิ้นปีเราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ฝนในบริเวณพื้นที่ตอนบนจะหายไป
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์หน้าอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวน
ยังไงใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวอยู่ตามจุดต่างทั่วไทย
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ